ดูสภาพหลังพี่เบิร์ต

ใช่ตาม่วงเนี่ยคือเป็นแฟนสาว
ซึ่งเป็นนักกีฬาแชมป์โลกปัญจักศรีรัฐด้วยนะ

ปรากฏว่าโดนแฟนนุ่มที่เป็นนักมวย

กระดูกหน้าพี่เบิร์ตแตกละเอียด
จนต้องดามหน้าไปตลอดชีวิต
ตาเนี่ยตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ
หมอบอกว่าต่ำเนี่ยคือครึ่งปีถึงจะมองเห็นอะ

เห็นแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะโดนนักมวยดังทำร้าย
เอ่อ เอฟ ซี มวยไทยเจ็ดสีเจ้าแม่มวยไทยเนี่ยนะคะ

ตาปูดกระดูกใบหน้าที่บอกว่าต้องใส่เหล็กดาม
ตาขวานี่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่ก็ต้องใช้เวลานะ
คืออาจจะกลับมามองเห็นอีกอย่างน้อยครึ่งปีค่ะ
ก็บอกว่าโดนแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
ทีนี้ หลังจากก่อเหตุนะเขาบอกว่าฝ่ายชายหนีไปเลย
ตำรวจก็ต้องตามตัวมาสอบปากคำสิ
อยากโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วอย่าให้คนแบบนี้อยู่ในวงการดีแบบนี้อีก
ทีนี้ชาวเน็ตที่ตามเพจนี้ก็พยายามถามนักมวยคนไหนนักมวยคนไหนอะ

เพราะว่าเจ้าตัวเขาบอกจะมามอบตัวใช่ไหม
แต่ท้ายที่สุดค่ะพอนักข่าวรู้ว่าคือใคร
นักข่าวของเราก็ไปที่ค่ายมวยนั้นเลย
ค่ายมวยเอราวันที่ตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นข่าวเนี่ย
นี่แหละเราไปเจอแล้วก็ถามเจ้าตัวเลย
ว่าเหตุการณ์ที่มีการโพสต์เนี่ย
ว่าแฟนสาวเนี่ยโดน เพชรสงวนทำร้ายเนี่ยเป็นยังไง

อันนี้ผมยอมรับผมทำร้ายแฟนสาวจริง
คือเหตุการณ์เนี่ยเล่าตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะ

ฝ่ายแฟนผมผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นนักกีฬา
ปัญจักศรีรัฐแชมป์โลกประเภทร่ายรำ

ทีนี้ฝั่งผู้หญิงเขามาหาว่าผมนอกใจกำลังจะปันใจมีคนอื่น

แล้วบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนอื่นจริง
เขาแช่งมาถึงพ่อแม่ผมเลย
ผมพยายามอธิบายแต่ว่าเขาไม่ยอมฟังเลย
เข้ามามาทำร้ายร่างกายคิดดูสิพี่
เอาพัดลมในห้องมาคว่างใส่ผม
เตะผมต่อยผมเอาไม้แขวนเสื้อตีตามเนื้อตามตัวผม
ผมน่ะวิ่งลงจากชั้นสองลงมาที่ลานจอดรถ
เขาก็ตามลงมาแล้วก็มาทะเลาะกันอีก
เขาอะตอนนั้นผมโมโหนะแต่ผมพยายามระงับอารมณ์ไว้อยู่
หลังจากนั้นคุณผู้ชมไอเหตุการณ์นี้มันคือ สิบสาม เมษาใช่ไหมพอ สิบสี่ เมษาช่วงบ่ายสามโมงเนี่ย ฝ่ายหญิงมา
ที่ค่ายมวยอีกมาเช็คค่ะว่าเพชรสงวนยังอยู่ที่ค่ายหรือเปล่าแล้วก็โทรหาตะโกนหาให้เพชรสงวนลงมาคุย
แต่เอาจริงเพชรสงวนยังค้างจากเมื่อวานอยู่เลย
โกรธกันอยู่ก็เลยไม่อยากลงไปหา
แล้วกำลังคิดเลยนะว่าเฮ้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้

ฝ่ายหญิงไม่หยุดค่ะโทรจี้โทรจี้โทรตาม
ทีนี้เพชรสงวนก็เลยไปล็อกประตูค่ายมวย
ประตูบ้านทั้งหมดเลยสักพักนึงนะ
ฝ่ายหญิงปีนขึ้นหลังคาชั้นสองแล้วเข้ามาในค่ายมวย
เพชรสงวนก็ตกใจสิว่าเข้ามาได้ยังไง

แล้วก็คิดด้วยนะว่าเขาพกปืนมาด้วย

ก็เขาเป็นอาสาสมัครทหารพราน
ผมก็กลัวผมก็ไล่เขากลับไปผมบอกว่า
ไม่เอาไม่อยากเจอแล้วเลิกกันเถอะมันสุดจะทนแล้ว
ทีนี้ค่ะเพชรสงวนก็ยอมรับว่า
เอาจริงผมพอหลังจากทะเลาะกัน
ที่ผมทำร้ายเขาผมก็หน้ามืดด้วยคือโกรธอะ
โกรธมาก แล้วเลยลงมือทำร้ายไปอารมณ์มันสุดจริงๆอะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเขาเพชรสงวนบอกนะ
ผมมาขอโทษฝ่ายหญิงผมขอโทษครอบครัวของฝ่ายหญิงไปแล้วด้วย
แล้วเมื่อวานนะคะเพชรสงวนก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองยะลา
รับทราบข้อกล่าวหาความผิดก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แต่ทีนี้เรื่องของการเยียวยาเนี่ยคุณผู้ชมต้องรอให้ฝ่ายหญิงอาการดีขึ้นก่อน
เพราะว่าตำรวจก็จะมีการสอบปากคำฝ่ายหญิงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ